สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมรู้สึกแบบนี้ไหมครับ
เวลาอ่านข่าวเห็นข่าวดูข่าวเรื่องที่คุณน้ำแข็งกับคุณบุ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่
ข่าวเด็กถูกทำร้าย เวลามาดูทางโทรทัศน์ดูจากหนังสือพิมพ์
เราจะมีความรู้สึกว่า มันทนดูไม่ไหว
เพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ย มันสะเทือนใจมาก
แล้วช่วงหลังนี้มันก็เกิดบ่อยมาก วันก่อนมีข่าวเด็กคนหนึ่ง
ถูกแม่ตี ภาพที่ได้เห็นในโทรทัศน์เนี่ย
แผลเวอะหวะไปหมดเลยครับ แผลช้ำไปทั้งตัว
แล้วที่มันจุกคอหอยก็คือว่า เด็กร้องไห้ไปบอกว่า
ผมทำร้ายตัวเองครับผมทำตัวเองครับ
ผมทำตัวเองครับบอกไปร้องไห้ไป
เพราะเด็กไม่อยากให้แม่ถูกด่า เด็กไม่อยากให้แม่ ถูกลงโทษ
ก็ยอมรับเสียเอง ทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ย
เจ็บไปทั้งตัวเพราะแม่เป็นคนตี
เหตุผลแค่ลูกขโมยของ
เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานี้เมื่อวานนี้ก็มีข่าวอีกแล้ว
แล้วก็มาเป็นข่าว บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
ไทยรัฐวันนี้ครับ ท่านดูสิครับ
เด้งครูสาวโหด เฆี่ยนจนไม้ไหวหัก
ไม้หวายเนี่ยใครที่รู้จักไม้หวายจะรู้ว่ามันเหนียวมากนะ
ยังเอาไม่อยู่ไม้หวายหัก เป็นเด็กพิเศษ
ปสี่เท่านั้นเอง เหตุผลแค่ไม่ส่งการบ้าน
ครูก็เลยโมโห ฟาดไปสามสิบที
ร่างกายระบม แม่เข้าไปแจ้งความ
ขอดูรายละเอียดจากข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน่อยเถอะครับ
โลกออนไลน์ ว่ามีนักเรียนชายวัยเก้าขวบ
ถูกครูสอนวิชาภาษาไทยชื่อครูสิริพันธ์ชาติบุตร
โรงเรียนวัดสุคนธาราม อำเภอบางซ้ายพระนครศรีอยุธยา
ใช้ไม้ตีจนไม้หักและเด็กบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้มันมีขึ้นมาเมื่อสายวันที่สี่กันยา

แม่ของเด็กชายคนนี้ ซึ่งอายุเก้าขวบ

บอกว่า เด็กถูกครูตี อย่างรุนแรง
เหตุเกิดเวลาเก้านาฬิกาของวันที่สองกันยา

นักเรียนชั้นประถมสี่คนนี้เข้าไปเรียนกับครูสิริพร ชาติบุตร
หรือครูแนน อายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นครูสอนวิชาภาษาไทย
แล้วเด็กชายคนนี้เป็นนักเรียนที่มีความบกพร่อง
ทางสติปัญญาที่เราเรียกกันว่าเป็นเด็กพิเศษ
ซึ่งจะเรียนช้ากว่ากว่าเพื่อน
ในข่าวเขาบอกว่าครูสิริพรไม่พอใจ
ก็ใช้ไม้ตีลูกชายอย่างรุนแรง
ถึงขนาดไม้หักไปสองท่อน
ตกกลางคืนวันที่สอง

จากรอยเขียวช้ำที่ถูกตีจนไข้ขึ้น
สงสารลูกพูดไม่ออก
ตัดสินใจชวนสามีเข้าไปแจ้งความ
กับตำรวจที่สภ.บางซ้าย
ให้ดำเนินคดีกับครูสิริพร
แล้ว ต่อมาแม่เขาบอกว่า
ตีแล้วเนี่ยครูยังขู่เด็กอีกว่า

รายละเอียดไม้หวายที่ครูใช้ตีลูก
เขาใช้สำหรับรำกระบี่กระบอง
ความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตร
แม่เขาบอกว่าใช้ตีลูกชายประมาณสามสิบนาที

ทำให้ที่ก้นที่ขาที่แขน
ท่านดูรูปในโทรทัศน์สิครับ

ไม่สามารถนั่งเรียนได้

พอมีข่าวขึ้นมาแบบนี้ก็ตามฟอร์มแล้วครับ

ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อบูรพาพรมสิงศ์
ก็ออกปากตำหนิครู
แล้วบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
มาที่เป็นไปตามฟอร์มก็คือสั่งตั้งกรรมการสอบสวน
แล้วก็สั่งย้ายครูคนนั้นไปช่วยราชการไปก่อน แล้วแน่นอน
ครับ ใครต่อใครก็ติดต่อครูไม่ได้เพราะครูต้องลาพักไปสองสามวัน

เกิดเรื่องขึ้นมามีแบบนี้ทั้งนั้น
เราได้ข้อคิดได้ข้อสังเกตอะไรจากข่าวแบบนี้ครับ

แล้วเกิดแต่ละทีเมื่อเป็นข่าวขึ้นมาก็เสียหาย

ทำไมครูที่ก่อเหตุไม่ดูอุทาหรณ์
กับข่าวเก่าที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้

ถามว่าการลงโทษเขี้ยนตีแบบคุมสติไม่ได้แบบนี้

นี่ไม่ใช่ตีเพื่อให้เข็ดหลาบให้หลาบจำ
แต่ตีแบบนี้ตีด้วยอารมณ์โมโห
ตีด้วยอารมณ์ที่คุมสติตัวเองไม่ได้

แต่มาลงกับเด็กแบบนี้ไม่ได้

เรามีคำพังเผย
มีสุภาษิตโบราณว่า
มีคนได้ดีเพราะไม้เรียว

เคี่ยนตีที่มีเหตุมีผล
ไม่ใช่เขี้ยนตีโดยอารมณ์แบบนี้

ผมว่าคนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ก็หวั่นไหว
มันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วกระทรวงศึกษาธิการจะทำยังไงครับเนี่ย
เอาแค่ย้ายไปให้พ้นหน้าที่ไปไม่กี่วันแล้วย้ายกลับมา
ไม่เข็ด มันต้องมีโทษที่จะรุนแรงกว่านั้น
แล้ว คนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย
ลองนึกดูสิครับว่าถ้าลูกเราเองเจออย่างนั้นเราจะคิดยังไง
ฉะนั้นข่าวนี้มันก็สะเทือนใจไปทั่ว
สิ่งที่วงการศึกษาควรจะคิดกันก็คือว่า
การลงโทษเด็กด้วยการตีมีความจำเป็นไหม
หลักการของความเป็นครู ที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อกี้
ตีได้ แต่ต้องตีด้วยหวังผล ที่ต้องการให้เด็ก
หวาดกลัวกลัวที่จะกระทำความผิด
มีวิธีการอื่นไหมที่ไม่ต้องตีแต่สอนให้เด็กเป็นคนดีได้
ผมเคยคุยกับท่านทูตคนหนึ่งที่ไปอยู่สวีเดน
ท่านบอกที่นั่นเป็นสวรรค์ของเด็ก
ถามว่าเพราะอะไรเพราะระบบสวัสดิการที่เกี่ยวข้องกับเด็ก
ดีหมดไม่ว่าเรื่องการเรียน ไม่ว่าเรื่อง
อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับเด็ก
ที่สำคัญคือกฎหมายที่สวีเดน
ห้าม เขี้ยนตี ห้ามลงโทษเด็กด้วยการเขี้ยนตี
แม้กระทั่งพ่อแม่ของตัวเองเคี่ยนตีลูกตัวเองก็ผิดครับ
ครูบาอาจารย์นั้นไม่ต้องพูดถึง
เพราะเขามีหลักการว่าถึงไม่ต้องเขี้ยนตี
เขาก็มีวิธีการอบรมสั่งสอน ที่จะให้เด็กเป็นคนดีได้

เขาก็มีวิธีการที่จะทำให้เด็กหวาดกลัว

เขามีวิธีการ เขามีวิธีการ
บ้านเราเนี่ยเรื่องนี้จะเอายังไง
เพราะว่าครั้งหนึ่งก็เคยมีประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ
ห้ามลงโทษห้ามทำโทษด้วยการเฆี่ยนตี
แต่ก็มีคนที่ทักทวงว่า
อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นจะทำยังไง
กับเด็กที่สอนเท่าไหร่ก็สอนไม่จำ
เคี่ยนตีเพื่อให้เด็กได้รู้ว่า
ถ้าทำอย่างนี้ ผิด
ถ้าไม่ทำการบ้านไม่ส่งการบ้านบ่อย
ถ้าไม่ทำโทษ ไม่เขี้ยนตีเด็กก็ไม่หลาบจำ
แล้วก็ไม่ทำการบ้านไม่ทำหนังสือ

ในที่สุดอนาคตก็ไปไม่ได้
ฉะนั้นความจำเป็นเขี้ยนตีมีอยู่
แต่ว่าจุดบรรจบความพอดีมันอยู่ตรงไหนล่ะครับ
ตีสักขนาดไม้หวาย หักสองท่อนแบบนี้ไม่ได้เหรอครับ
คอยดูว่าเรื่องนี้จะเป็นผล
ที่จากความที่กระทรวงศึกษาจะเอายังไงต่อ

ครับคุณผู้ชมก็ส่งไลน์ข้อความมาหน้าจอ
บอกว่าหักคะแนนจิตพิสัยแทนก็ได้

อย่าเป็นการตีเพื่อระบายอารมณ์เหมือนที่อาจารย์พูด

ว่ากันด้วยเรื่องของการลงโทษเด็ก